เปิดปากกับภาคภูมิ
อย่างน้อยก็ สี่ห้า คน นะครับที่เรา ประเมินอย่างนั้นนะ
เราไม่อยากประเมินสูงเกินไปเวอร์เกินไปอะไรต่างๆนะครับ
แล้วก็ประเมินแบบเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ
เป็นเสรีรวมไทยเนี่ยทำอะไรให้ถูกกฎหมายนะ
ด้วยหลักยุติธรรมความเป็นธรรมเอาคุณธรรมนำหน้าการเมือง
คือเพื่อไทยเขาให้เขาแลนด์สไลด์ไปเลย นะฮะ

เราจะเข้มข้นเรื่องการเมืองไทยนะครับ
เพราะว่าการเลือกตั้งสอสอถือว่าชัดเจนแล้ว
เมื่อวานนี้กรกตประกาศไทม์ไลน์เรียบร้อยนะครับ
วันลงคะแนนวันหย่อนบัตรเลือกตั้งสสหกหก
คือวันอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคม
เมษายนเดี๋ยวเปิดรับสมัครสอสอเขต
คู่ขนานกันไป สี่ถึงเจ็ด เมษายนเปิดรับสมัครสอสอบัญชีรายชื่อ
พักการเมืองก็ต้องแนบรายชื่อของแคนดิเดตนายกไปด้วย
ไม่เกินสามคนนะฮะหรือจะไม่แนบก็ได้
เพราะฉะนั้นวันนี้ เราเริ่มต้นด้วยการคุยกับพรรคเสรีรวมไทยนะฮะ
วันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีท่านผู้ชมครับอ่า
การเมืองไทยนะฮะมาถึงวันที่ใกล้เลือกตั้งสสครั้งใหม่แล้ว ครับ
รอวันสมัครอย่างเดียว เสรีรวมไทยเป็นยังไงฮะการเลือกตั้งในครั้งนี้ ครับ
เราก็เตรียมพร้อมนะครับเพื่อที่จะสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้พูดง่ายก็พร้อม จะเปิดวันไหนสมัครวันไหนก็พร้อมนะครับ
ถ้าดูจากการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองแน่นอนว่ากติกาหลายอย่างเปลี่ยนไป
ถูกต้องจากบัตรใบเดียวเป็นบัตรสองใบมีเขตมีบัญชีรายชื่อ
เขตสี่ร้อยปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อย จัดสรรปันส่วนผสมอะไรไม่มีแล้ว
เสรีรวมไทย ส่งครบไหมฮะจะส่งกี่เขตกี่คนปาร์ตี้ลิสต์ส่งยังไง คือ เขตเนี่ยมีสี่ร้อยเราส่งครบหมดเลย ครบหมดเลยครับนะเพราะว่าเรามีความจำเป็นที่ต้อง ส่งคนไปเป็นตัว ครบหมดเลย

จะ ดูป้ายบ้างใช่ไหมฮะ ไปหาเสียงบัญชีรายชื่อบ้างอะไรอย่างเงี้ย ครับ

แต่ผู้สมัครก็ยังใหม่ๆอยู่
แต่ผู้สมัครชุดเนี้ย ดีกว่าชุดเดิมมาก

เนี่ยนะ เรามีผลงานเนี่ยไม่เหมือนชุดแรกที่พอ ตั้งพรรคการเมืองมา
ใครก็ไม่รู้มามาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็ไม่มีโอกาสที่จะคัดเลือก
เพราะฉะนั้นผู้สมัครก็เป็นลักษณะหนึ่งแต่ลักษณะเนี้ยมาดูผู้สมัครแต่ละคนนะ
คุณวุฒิความรู้ความสามารถสู้พักอื่นเขาได้เลย
แต่ว่าเป็นตัวใหม่เท่านั้นเองนะฮะเขาจะรู้จักเขาจะเลือกไหม
นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็ส่งครบส่งเพื่อให้ไปช่วยหาเสียงนะครับ
เพื่อตัวเขาเองหรือว่าช่วยดูแลป้ายพรรคนะเพื่อมีคะแนนปฏิริษีต่างๆด้วยนะ
ก็ถูกทำลายเยอะนะครับครับ
คราวที่แล้วได้สิบคนจากปาร์ตี้ลิสต์

ใช่ไหมฮะอ่า

จริงก็ต้องได้สิบเอ็ดจุดหกสองห้าเนี่ย
ถ้าเป็นเศษมากก็ต้องได้เป็นสิบสองถูกไหมฮะ

แต่นี่กรกตมันเป็นอย่างนี้ฮะ
โกงหมดนะโกง พรรคเสรีรวมไทย

แล้วไปให้ไอ้พักปัดเศษจำได้ไหมฮะสามหมื่นห้า

คุณไพบูลย์เนี่ยสี่หมื่นกว่า

แล้วของพี่พอสิบคนต้องเท่าไหร่

เท่ากับคนละแปดแสนคนละแปดหมื่นกว่า

โอ้ยนี่ประเทศไทยมันอย่างเงี้ย

คาดกันว่าต้องใช้สอสอหนึ่งคนนะฮะ

ใช่ใช่ครับพอห้าร้อยหารนี่
อ่า เสรีรวมไทยคาดว่าได้เท่าไหร่
คืออย่างนี้ฮะเราต้องมาคำนึงถึงว่า เมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเลือกตั้งบัตรใบเดียว

ใช่ไหมฮะมีคนเลือกผมแปดแสนกว่า

มันจะมีผู้สมัครบางคน ขาด หมดสิทธิ์ขาดคุณสมบัติอะไรอย่างเงี้ย

ยังไม่ได้ลาออกจากพรรคก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ตกลงตอนนั้นรู้สึกว่าจะขาดไปสิบ สิบเขตด้วยกันนะครับ

แต่รายชื่อเราส่งหมดแต่ถูกตัดสิทธิ์ไปเพราะว่าคุณสมบัติไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย

งั้นคราวที่แล้วเนี่ย เราได้มาแปดแสนกว่าแปดแสนกว่าหมายความว่า แปดแสนกว่าคนเนี่ยนะฮะ
ยังไงก็ต้องเสรีรวมไทยทั้งนั้นเพราะมันบัตรใบเดียว

นะแต่ว่าทั้งก่อนการเลือกตั้ง เราก็ถูกโกง นะครับเพราะเผด็จการนี่ใช่ไหมฮะ
ถูกโกงถูกอะไรต่ออะไรถูกคนติดตามทหารติดตามบีบนู่นบีบนี่อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งมีข่าวนะ
พี่ด่าทหารไปนะนะก็มาตามพี่ นะ อืม

เสือกมาตามพี่ก็เลยถูกพี่เฉาะกลับไป
เป็นเรื่องขึ้นถึงกองทัพบกเลย
นะครับแล้วทีนี้ ขนาด ตรงนี้แล้วถ้าพอ ไปลงคะแนนกันก็โกงเราอีก นะ
ครับ เขาเอาร้อยแปดสิบคะแนนไป ลงคะแนนให้ข้างๆอะเบอร์ข้างแล้วเอาหนึ่งคะแนนของข้างๆมาใส่ให้เรา
เอาเป็นว่าคราวที่แล้วได้สิบคน ครับแต่คราวนี้ท่านท่านตั้งเป้าได้เท่าไหร่
แปดแสนคนเนี่ยในเมื่อครั้งที่แล้วยืนหยัดที่จะลงเสรีรวมไทย

สี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแสดงฝีมือแสดงผลงานให้พี่น้องประชาชนเห็นเลยนะว่า
พรรคเสรีรวมไทยมีจุดยืนยังไง มีความซื่อสัตย์สุจริตนะอืม
พูดจริงทำจริงแล้วก็มีผลงาน
มันก็เชื่อว่าแฟนคลับที่จะลงเสรีรวมไทยเดี่ยวๆอย่างเงี้ยมันจะมากขึ้นนะ
จากแปดแสนก็ไปล้านล้านหนึ่งล้านสองล้านห้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะครับก็ประมาณนี้นะ
และอีกส่วนหนึ่งก็คือไอ้บัตรใบที่สองเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยนะฮะ สมมุติเขาชอบเสรีรวมไทยแต่เขาก็รักเพื่อไทย
มันลงได้อย่างเดียวเขาก็ไปลงเพื่อไทยลงก้าวไกลลงนู่นนี่ถูกไหมมันก็ไม่มาทางเราเลย
แต่คราวนี้เมื่อมีบัตรสองใบสมมติเขตนี้เพื่อไทย เขารักเพื่อไทย เอ้าให้เพื่อไทยไป
ปฏิริษีก็ให้เสรีรวมไทย อันนี้รักก้าวไกลอันนี้รักรวมไทยสร้างชาติ
บัญชีรายชื่อก็มาให้เสรีรวมไทย
มีรักรวมไทยสร้างชาติแล้วบัญชีรายชื่อให้เสรีรวมไทย
เป็นไปได้คนเราจะไปนั่นยังไงใช่ไหมฮะเป็นไปได้
เพราะฉะนั้นบัญชีรายชื่อมันจะบวกคะแนนเพิ่มไปอีก
เพราะฉะนั้นจากเดิมเนี่ยแปดแสนนะฮะแล้วก็ถ้ายืนหยัดตรงตรงเนี่ย
ก็จะมีประมาณล้านกว่าแล้วพวกที่มาลงไอ้เนี่ยนะครับ
เพราะมันมีตั้ง ตั้งสามสิบกว่าล้าน นะลงให้เราอีกสองล้านหรือสามล้านเนี่ย ครับ
ไม่มากเลยนะไม่มากเลยเพราะฉะนั้นจากนั้นจากแปดแสนกว่า
มันจะไปสามล้านสี่ล้านได้ นะถ้าสามล้านก็ประมาณสมมติคิดกลมๆก็สิบคน
ถ้าหารสามแสน ถ้า เฉลี่ย เพราะฉะนั้นคาดว่าเท่าเดิมน่าจะได้ ใช่ ใช่ไหม ฮะ
ได้มากกว่าเดิม มากกว่าเดิม ครับ มากกว่าเดิมมากกว่าสิบคน อ่า
ทีนี้ นี่คือคือการตั้งเป้าสสเขตสี่ร้อยคนเสรีรวมไทยครั้งนี้ส่งครบ ครับ
อาจจะไม่ครบ ไม่ครบ ไม่ไม่ใช่อาจจะไม่ครบ ก็มันร้อยคนเราเราจะเอาคนเดียวหมดเหรอ
มัน มันไม่ถึงอยู่แล้ว เราไม่ได้ มันไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะเราก็ส่งพอประมาณ
โดยตั้งเป้าว่าคาดว่าเกินสิบที่เกินสิบคนจากของเดิมเมื่อปีหกสอง
ครับแคนดิเดตนายก มีผมคนเดียว ครับ ชื่อเดียวเลยครับหัวหน้าพรรค
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียว ครับ ครับ
ช่วงหน้าเนี่ย คุยกันเรื่องนโยบายหน่อย ครับ แล้วนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ของเสรีรวมไทย
อย่างที่ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่าอยากจะได้สอสอเท่านั้นเท่านี้
มีนโยบายเรื่องไหนบ้างที่เป็นจุดเด่นนโยบายหลักนโยบายที่จะหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้
พักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะกับพรรคเสรีรวมไทย
หัวหน้าพักนะฮะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านเสรีพิสุทธิ์บอกว่า สี่ร้อย เขตส่งครบปาร์ตี้ลิสต์ก็ส่ง
แคนดิเดตนายกคนเดียวคือหัวหน้าพักนี่แหละ หาเสียงนโยบายไหนคือนโยบายหลัก
แล้วจะทำอะไรกับประชาชนบ้างครับในการหาเสียงที่ที่จะไปพูดคุยกับประชาชน
ความจริงพี่อายุมากแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ เจ็ดสิบสี่ปีใช่ไหมตอนนี้ครับ
ก็จะเห็นโลกมามากอะนะตอนเป็นตำรวจเนี่ยนะก็ไป ทุกจังหวัดแล้วก็หลายหลายอำเภอเลยนะ
ที่ไปศึกษาดูงานนะก็จะเห็นสภาพพี่น้องประชาชนเป็นยังไง
สมัครครั้งที่แล้วในฐานะหัวหน้าพรรค
ก็ต้องลงไปช่วยลูกพักหาเสียง
ครับนี่นโยบายของพรรค ที่เสนอนะเวลาแจกโบชัวนะมีสิบสี่นโยบายด้วยกัน
แต่ความจริงมันเยอะ เยอะแล้วเราจะไปจัดรวมอย่างจัดยังไงอยู่นะ
สำคัญครับสิบสี่นโยบายมาเสนอพี่น้องประชาชนอือนะครับ
ทำกิน ผมจัดเป็นอันดับแรกเลยซ้ำไป นะครับ ครับ
เพราะพี่น้องประชาชนเนี่ยยังไม่มีที่อยู่อาศัยต้องเช่าก็อยู่
นะที่ราชดุอีกเยอะแยะเลยเราก็ควรจะจัดให้เขา
ในลำดับแรกบัตรประชาชนไฟเดียวรักษาฟรีทั่วไทย
มีความรู้ความคิดใช่ไหมฮะไม่ใช่มาจูงจมูกกันอยู่อย่างนี้นะยกหนี้กยศให้บำนาญ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะหมดไปนะ พี่ให้เป็นศูนย์เลยนะครับ
ปราบทุจริต ครับ นะอันนี้เอางบประมาณคืนมาให้ประชาชน นะครับ อืม
ปฏิรูปตำรวจปฏิรูปกองทัพจำเป็นไหม นะฮะ อืม
คุณประยุทธ์ปฏิรูปตำรวจไปคราวที่แล้วเนี่ย ปัญหาก็ยังเกิดขึ้นอยู่ทุกวี่ทุกวัน
ครับ มันมันสำเร็จไหมก็ต้องปฏิรูปตำรวจกองทัพอีก
รวมทั้ง นโยบายใหม่ซึ่ง รับรองไม่มีพรรคไหนมี
คือเก็บอาวุธหยุดความตาย ใช่ เก็บอาวุธหยุดความตาย ยังไงฮะเก็บอาวุธหยุดความตาย
หมายความว่าทุกวันนี้ท่านลงไปดูข่าวสินะมันยิงกันด้วยวุฒินะ
ฆ่ากันตลอดเวลา ใช่นะ ใช่ฮะปืนมันหาง่ายเหลือเกินคนบอก
ทั้งปืนถูกกฎหมายปืนผิดกฎหมายเนี่ยแล้วเราต้องเก็บให้หมดนะครับนะ
โดยถูกกฎหมายแล้วก็เอาเงินไปผิดกฎหมายก็เอามาโมหมดนะ
หลังจากนั้นใครมีประหารชีวิตนะใครไปฆ่าใครตาย
จำคุกตลอดชีวิตแลกกันนะครับหมายถึงว่าถ้าใครมีปืนที่ครับ
มีทะเบียนถูกกฎหมายอยู่ ให้เอามาคืน แล้วก็เอากฎหมายมาคืนไง
อ่าแล้วจ่ายเงินไปให้ เอาแล้วแล้วถ้าคนเขาต้องการมีไว้เพื่อป้องกันตัว
ก็ไม่ต้องป้องกันแล้ว ใช่ คือทุกคนไม่ต้องมีปืนอย่างนี้
ใช่ ไม่ต้องมีปืนในประเทศไทยทุกคนไม่ต้องมีปืน
อาจจะมีเจ้าหน้าที่บ้างนะฮะแต่หมายความว่าพอพ้นหน้าที่ก็ต้องคืน
ส่วนใครมีปืนเถื่อนอะถ้าถ้ามีปืนเถื่อนอยู่ในตัว
ก็เอามาคืนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรให้ นะแลกกับการติดคุกไง อ่า
แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนกับจะมีกำหนดช่วงเวลาให้
ไม่ว่าจะเถื่อนหรือไม่เถื่อนใครมี มีปืนอยู่ในตัว ใช่

แล้วถ้าเอาไปฆ่าใครตายก็ประหารชีวิตนะครับ
นโยบายต่อไปก็สร้างเขื่อนนะให้พี่น้องประชาชน
ดูเรื่องราคาน้ำมันกับราคาไฟฟ้า
แล้วก็อีกอันก็ปัญหาพี่น้องประมงไทยนะ
ที่มีปัญหาในรัฐบาลชุดนี้นะ
นี่เป็นนโยบายที่สำคัญสำคัญนะ หลักๆครับหลักๆสิบสี่เรื่อง
ผมผมขออนุญาตเป็นบางเรื่องกันแล้วกันนะฮะ ดีครับ
ทุกผู้ชมจดไว้ด้วยก็ได้นะฮะเดี๋ยวคงเจอตามป้ายต่างเยอะแยะ
ใช่เผื่อได้เป็นรัฐบาลจะได้ถามทางเสรีรวมไทยถูกว่า
ทำหรือไม่ทำทำได้ไม่ได้อย่างไร ครับ
เอาบางเรื่องเนี่ยอย่างยาเสพติดเป็นศูนย์เนี่ย ทำยังไงฮะ
พี่จะไม่ได้บอกวิธีทำอะไรเท่าไหร่หรอก
พี่จะถามพี่น้องประชาชนว่าที่ผ่านมาเนี่ยทุกรัฐบาล
คิดว่ายานายกคนไหนปราบยาเสพติดได้ดีที่สุด อืม
ทุกคนตอบเหมือนกันเลย คุณภาคภูมิคิดว่าใคร
นายกคนไหน นะปราบยาเสพติดได้ดีที่สุด สมัยรัฐบาลเอาล่าสุดของพลเอกประยุทธ์ก็
ก็คนก็ก็ยังมองว่าก็ยาเสพติดก็ยังมีอยู่อ่า

ผมจะถามพี่น้องประชาชนที่ลงไปหาเสียงหมดเขาบอกพันตำรวจโททักษิณ
เป็นนายกรัฐมนตรีที่ปราบยาเสพติดได้ดีที่สุด อ่า
ผมก็บอกว่าผมเป็นพลตำรวจเอกนะอืม

มีความรู้ประสบการณ์มากกว่าเพราะว่าผมกับ คุณทักษิณเนี่ย ครับ

ผมนักเรียนนายร้อยตำรวจอายุยี่สิบสี่

ผมปกครองทักษิณมา ครับ
เป็นนักเรียนบังคับบัญชาแล้วไปปกครองโดยตรงเลย นะครับแล้ว แล้วยังไงฮะ
แล้วก็มารับราชการที่โรงเรียนร้อยตำรวจด้วยกันด้วย
นะครับหลังจากนั้นคุณทักษิณก็ไปเรียนต่อปริญญาเอก อืม
แล้วกลับมาแล้วก็เป็นนักธุรกิจไป
ผมก็รับราชการต่อจนเป็นผบเนี่ย
เพราะฉะนั้นความรู้ความประสบการณ์ต่างในการที่จะสืบสวนปราบปรามยาเสพติดอะไรต่าง

ครับนะผมคิดว่าผมมากกว่าอืม
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นขนาดบอกคุณทักษิณปราบยาเสพติดได้ดีที่สุด
ผมก็ดียิ่งกว่านั่นแหละ นะครับ
วิธีการ นะ ผมบอกไม่บอก
ยังไม่บอก ครับยังไม่บอกไม่จำเป็น
ต้องต้องได้เป็นรัฐบาลก่อนค่อยว่ากันอย่างนี้ล่ะ
เป็นรัฐบาลก็ไม่บอกผมทำของผมเองอะ อ่า

เพราะผมอยากจะไล่ ให้ให้ได้มากที่สุดนะฮะใช่ ครับครับ
อ่ามีเรื่องของอ่าถ้าถ้าในเชิงของเศรษฐกิจนะฮะ
ท่านเอายาเสพติดเอาอันนี้หน่อยยาเสพติดเป็นศูนย์
กัญชายังเอาไงกัญชา เราก็ไม่ไม่ให้ผ่านเนี่ย
ผมนะของคุณอนุทินก็ก็ควรจะเรียก ของภูมิใจไทยเขา
กัญชาอนุทินมากกว่ากัญชาเสรี ใช่ไหม
ถ้ามีถ้ามีพิสุทธิ์อีกนี่เป็นกัญชาเสรีพิสุทธิ์เลยนะ นะเพราะฉะนั้นก็รัฐสภาเราก็ไม่ให้ผ่าน
อยู่แล้วเพราะว่าพอเริ่ม มามีกฎหมายตัวนี้เข้าสภานะ
มีคนไปแอบปลูกนะครับตามต่างจังหวัด
ข้ามไปปลูกประเทศลาวเยอะแยะเลย
นะครับถ้ามันออกมาได้นะไอ้กัญชามันไม่ใช่ทางการแพทย์แล้ว
มันจะเอามาทำธุรกิจกันเหมือนเดิม
สมัยพี่อยู่นครพนมนะ ครับ
ได้รับหน้าที่ปราบปรามรวมทั้งยาเสพติดนี้ด้วย
เฉพาะกัญชาที่นครพนมที่ท่าอุเทนที่โพนสวรรค์
ศรีสงครามมันเยอะใช่ไหมฮะ

และเมืองชายดีที่สุดคนอื่นก็ปราบไปได้

เห็นผู้ชายไหนก็ส่งมาตัดเผาเรียบหมด
จนกระทั่งมันย้ายไปปลูกประเทศลาวคนนั้นนะครับ
ตอนนี้พอกฎหมายกัญชาเข้าสภาแล้ว
มีการเตรียมตัวปลูกกันเยอะแยะแล้วนะครับ

ประชาชนก็ต้องเสพยาเสพติดอยู่เดียว

แต่ก็ไม่ให้ผ่านนี่ตกไปแล้วเนี่ย
ก็จะย้อนกลับมาให้กัญชาเป็นยาเสพติดอย่างนี้หรือเปล่า

คือต้องย้อนกลับมาตรงนั้นใช่ไหม
งั้นมันจะค้างเติ่งอยู่โดยที่พ้นจากรายชื่อบัญชียาเสพติด
แต่ไม่มีกฎหมายรองรับมีแต่ระเบียบ
ใช่ไม่ได้หรอก

ถ้าดูจากนโยบายของพรรคเสรีรวมไทย
มี ยกเลิกหนี้กรยศอันนี้น่าจะพันกับตัวเลขหนี้ได้นะฮะ
เรียนฟรีจบปริญญาตรีมันอันนี้ก็ต้องใช้เงินในการ
ชนใบเดียวรักษาที่ฟรีทั่วไปนะ

บำนานประชาชนหกสิบห้าปีขึ้นไป สามพัน บาทต่อเดือน

เพราะหลายพักบอกทำได้ทั้งนั้นเลยเวลาหาเสียงเลือกตั้ง
ต้องถามเขาว่าทำยังไง

ทำอย่างผมไม่ได้ไปกู้มาอีกนะ
ไอ้สิบล้านล้านนี่มันมากพอจนกระทั่งประเทศจะล่มจมแล้ว

ใช่ใช่ผมก็ใช้งบประมาณเนี่ย
แต่ใช้ยังไงผมอธิบายให้คุณภาคภูมิและพี่น้องประชาชนได้รับฟังซะก่อน

บายของเราในการที่จะบริหารราชการเนี่ยนะ

สองต้องประหยัด ซื่อสัตย์เสียสละพึ่งตนเองและร่วมมือกัน
เราต้องแถลงนโยบายบริการบริหารของเราตัวเนี้ย
ให้คณะมนตรีให้ข้าราชการให้พี่น้องประชาชนทราบ
ทุกคนจะได้มาร่วมมือกันขยัน
ประหยัดซื่อสัตย์เสียสละพึ่งตัวเองร่วมมือกัน

พี่จะยกตัวอย่างว่า อะ

ได้เงินเดือนคนละสองแสนสามแสนก็แล้วแต่
ครอบครัวที่หนึ่งมีเท่าไหร่ใช้หมดเลย
แล้วอนาคตจะเป็นยังไงเห็นใช่ไหมฮะ

ครอบครัวที่สองกูไม่พอละสองแสนสามแสน
กู้หนี้ยืมสินมากินเที่ยวเล่นอะไรต่าง

ที่ดินก็ต้อง หมดไปถูกไหม

เก็บไว้ก่อนใช้ของเก่าก่อนอะไรต่างเนี่ยนะ

นั้นสามครอบครัวนี้ถ้าเปรียบรัฐบาล

ก็กู้ก็เราก็เห็นกู้ทุก
ก็ต้องมันต้องหาเงินมาใช้ กู้ อ่า ก็เหมือน

ขุดกินสุรุยสุร่ายอยากจะได้

รัฐบาลพวกนั้นมันใช้ไม่ได้ไง แล้วถ้าถ้า
เป็นเสรีรวมไทย นี่กำลังจะมาคิดนี่ก็ให้หลักคิดแล้วไง

คิดว่าเอาล่ะ ทีนี้พี่จะมาพูดข้อเท็จจริง

พี่ก็ไม่ได้คิดถึงงบประมาณรัฐบาลเลย

จะให้ตำรวจมีงบประมาณมาก

อยากได้นู่นได้นี่ก็เขียนเป็นเรื่องเป็นราว

มันก็คิดเดียวเหมือนพี่นั่นแหละ

ตัวเลขเข้าไปมากกว่าความเป็นจริง

บำนานเบี้ยอะไรต่างเรียนฟรี

ใช่ไหมแต่ภาษีที่เก็บได้ไม่ถึง สมมุติเก็บได้ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
ครับ เดี๋ยวหกแสนล้าน ต้องไหนต้องกู้เพื่อมาใช้ใช่ไหมฮะ นะ
ทีนี้ถ้าพรรคเสรีรวมไทยเป็นรัฐบาลก็ต้องประชุมข้าราชการ
ทุกส่วนหมดเลยนะ ให้เข้าใจว่าเราต้องขยันประหยัดซื่อสัตย์เสียสละ
ก่อนเนี้ยคุณก็มีอาวุธอยู่อย่างเงี้ย คุณก็อยู่ได้นะ
แล้วทำไมคุณจะต้องไปซื้อเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับไม่ว่ารถถังเครื่องบินเรือดำน้ำ
อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะ เอ้า เจาะลงมาที่หน่วย
ไม่ว่าสารตำรวจไม่ว่าส่วนราชการนะจะยกตัวอย่างให้เห็น
คุณมีกองทัพภาคหนึ่งสองสามสี่แล้วคุณมีทำไมกองทัพที่น้อยหนึ่งสอง
ยุบให้หมด อ่าไม่จำเป็น นะคุณมีกองทัพสามกองทัพแล้วนะ บกเรืออากาศ เอางั้นเลยเหรอ อ่า ครับ
คุณมีทำไมกองบัญชาการทหารสูงสุดอีกนะไม่จำเป็นใครใหญ่กว่ากันน่ะ
จริงไอ้ผบทบมันใหญ่กว่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นไอ้ที่คุณไปอย่างนี้
เพราะคุณต้องการให้คุณของคุณเนี่ยเจริญเติบโตไม่ติดขัด
อย่างของผมตำรวจเนี่ยนะมีหน่วยเดียวนะโตโตขึ้นไปมันก็ติดนู่นติดนี่กว่าจะขึ้น
ถึงยอดนะของผมเนี่ยรุ่นผมมีพลตำรวจเอกอยู่สองคน
แต่ทหารมีพลเอกตั้งเยอะแยะนะ สามสิบสี่สิบคน
คือถ้าฟังจากท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยนั่นหมายความว่า
ไอ้งบประมาณทางด้านเศรษฐกิจปากท้องที่จะดูแลประชาชนเนี่ย
ก็คือจะไปปฏิรูปกองทัพ ไม่ใช่กองทัพทั้งหมด
ทั้งหมดเลยระบบราชการทั้งหมด ด้วยปฏิรูประบบราชการทั้งหมดนะครับ
อะไรไม่จำเป็นไม่ต้อง อะไรไม่จำเป็นยุบไปใช่ ครับ
แล้วเอางบตรงนั้นเนี่ยมาใช้ตรงนี้ ใช่
ก็มันจะงบตรงนี้มันก็คืองบเดิมหมายความว่า
เดิมบอกว่าเก็บภาษีได้ สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท พอ ครับ
ไม่ยอมให้ตรงนี้แล้วนะเงินก็จะไม่ถึงแล้ว
เงินภาษีสองไม่ต้องกู้จาก สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท
มันก็จะเหลือเงินใช่ไหมอ่าจำนวนหนึ่งแล้วใช่ไหม ครับ
ประการต่อมาเนี่ยไอ้โครงการต่างๆเนี่ยที่ขอมาเนี่ย
มันขอเวอร์ นะคุณภาคภูมิลองดูที่ชูวิทย์ก็มาแถลงที่
ไอ้รถไฟฟ้าสีส้มมันเก้า เก้าพันกว่าล้าน อืม
มันบวกเข้าไปเป็นหกหมื่นกว่าล้านนะครับเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้แล้วโครงการอื่นๆหมดนะเหมือนอย่างป้ายไอ้คนส่งนะนะ
ตั้งเกือบสามสิบล้านป้ายบ้าบออะไรอะใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นมันกำหนดไว้สูงเกินกว่าความเป็นจริงเราตัดได้เลย
สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัดได้เลย ครับ อันนี้คือวิธีการ
ที่จะนำไปสู่การทำให้เป็นจริงของของทางเสรีรวมไทย
เงินก็เหลืออีกใช่ไหมครับแล้วถามว่าตัดไปสี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์นะ
คุณทำได้ไหมคุณก็ทำได้เพราะปกติเนี่ยมันไม่ถึงแต่คุณกินกัน
ถูกไหมแล้วพอตัดไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้มาถึงการจัดการเลยใช่ไหม
ใครจัดการอีกเราก็อ่า ปราบทุจริตนะ อ่า
เงินเหลือไหมเหลืออีกเพราะไอ้สิ่งที่เหลือทั้งหมดเนี่ยนะ
นี่ลงโครงการนู่นโครงการนี้อะไรต่างเนี่ยนะ
เยอะเลยไม่ต้องกู้เขา ทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
มีทีมเศรษฐกิจไหม อ๋อคืออย่างนี้นะผมอยากทำให้
ทุกรัฐบาลเลยนะเมื่อคุณประยุทธ์ คุณยิ่งลักษณ์ คุณสมัครคุณสมชาย
ท่านทักษิณหรือใครต่อใครเนี่ยนะก็จะมี ทีม เศรษฐกิจ มีทีม เศรษฐกิจ
เสรีรวมไทยมีเศรษฐกิจ มีรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจใช่ไหม
เอาล่ะเอาแค่นี้ก่อน ถามว่าแล้วมันเป็นยังไงอะ
ไอ้ที่มีทีมเศรษฐกิจมันเป็นไงมันประสบความสำเร็จไหม
ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดีมีความสุขบ้างไหม
เดี๋ยวผมจะขอพักครู่เดียวทิ้งตรงนี้ก่อน
เสรีรวมไทยมีทีมเศรษฐกิจไหม มีไหมฮะ

เรามีคนเก่งเศรษฐกิจทั่วประเทศ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาฟังเหตุผลช่วงหน้าขอพักครู่เดียว
ทำไมเสรีรวมไทยไม่มีทีมเศรษฐกิจเพราะอะไร
ช่วงหน้ากลับมาฟังฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิเดี๋ยวฟังจากท่านเสรีพิสุทธิ์

คือหลายพรรคก็ทยอยเปิดตัวทีมเศรษฐกิจ อ่า ครับ
การหาเสียงเลือกตั้งนโยบายเศรษฐกิจต่าง
เสรีรวมไทยตกลงทีมเศรษฐกิจคือคือยังไงนะฮะมีหรือไม่มี
เราก็มีฮะแต่เรายังไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นใคร
หมายถึงว่าทีมเศรษฐกิจมีแต่ไม่ไม่ระบุชื่อ

อยากให้คนรู้ว่าโอ้โหนี่มีนักธุรกิจเก่ง
มีคนเศรษฐกิจเก่งมาอยู่ในพักเราเป็นทีมเศรษฐกิจของเราไม่ไม่เอา

ไม่ว่าตั้งแต่รัฐบาลคุณประยุทธ์คุณยิ่งลักษณ์นะ

เขาคิดว่าคนนั้นจะมาดูแลประเทศชาติได้
แล้วผลเป็นยังไงเราย้อนอยู่นะ
ทำไมพี่น้องประชาชนยากจนลง
นะ ลดความเหลื่อมล้ำไม่ได้ยังทุจริตคอร์รัปชันกันเยอะ

พรรคต่างๆที่ประกาศนะ
นายกฝ่ายเศรษฐกิจหรือทีมเศรษฐกิจยังไงนะ

ไปล็อกเอาแล้วว่าเฮ้ยถ้าฉันจัดรัฐบาลนะ
ฉันจะเอาในกอนะ อืม นะเป็นมือเศรษฐกิจให้

แล้วในขอในคอในงอที่เขาเก่งกว่าล่ะ
ใช่ไหมที่เขายังไม่รู้ผลการเลือกตั้ง

แต่นี่ยังไม่รู้ผลแล้วไปเอาในกอมาแล้ว

พอถึงเวลาชนะกันก็ต้องใช้ในก่อ
ทั้งในขอในคอในงอเขาเก่งกว่าในคออีก

ผมมีทีมสถิตแต่ยังไม่เปิดเผย
ก็เพราะว่าถ้าผมเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลสิ
ถามว่าในกอในคอในคอมาหมดเลย

เพราะเราไม่ได้ล็อกสเปคไว้ ใช่
เราก็เชิญคุณนุ่นมาเชิญคนนี้มามาทำงานด้วยกัน
หรือว่า สเปคที่เป็นทีมเศรษฐกิจพักอื่น

ผมก็ไม่ได้ปิดทางพวกนี้นะ
ว่าคุณไปอยู่เพื่อไทยแล้วคุณไปอยู่ก้าวไกลนะ

ผมก็ถ้าเห็นดีกว่าพวกนี้นะ
ผมก็เชิญมาถามว่าเชิญมาเข้ามาไหม
เขาก็ต้องมาเพราะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
เพราะฉะนั้นผมยังไม่มีความจำเป็นเป็นวิธีการบริหารของผม
ยังไม่มีความจำเป็นต้องมาเปิดเผยอะไรที่เศรษฐกิจถูกไหม

หรือแม้แต่ตอนนี้ผมบอกถ้าผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ยังไม่ได้เปิดเลยใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไหนบ้าง
ถูกไหมแล้วทำไมจะต้องบอกว่าเฮ้ยมีในกรในขอนะ
เป็นทีมเศรษฐกิจไหมไม่เห็นจำเป็น
ผมอยากผมจะถามอยู่ว่านโยบายต่างที่ที่บอกมาเนี่ย
คือท่านยืนยันว่าทำได้ ทำได้
แต่ถ้าจะทำได้คือมันต้องได้ทำด้วย
ถูกต้องครับคือถ้าเป็นนายกรรมตรีนะ ทำได้หมดเลยเนี่ยนะทำได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นเสรีรวมไทยคือตั้งเป้าคือคือเป็นนายกหรือเป็นรัฐบาล
เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีคือต้องเป็นนายกครับ
ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกระโหม ผมจะมาทำคงทำเขื่อน
แต่ในแง่ความเป็นจริงคณิตศาสตร์ทางการเมืองหรือว่าผลการเลือกตั้งต่าง
เชื่อว่าเสรีรวมไทยสามารถผลักดัน หัวหน้าพักให้เป็นนายกได้หรือเปล่า

พรรคเสรีรวมไทยสามารถ ท่านเสรีพิสุทธิ์สามารถเป็นนายกได้ไหม ผมผมถามต้อง
คืออยู่ดีๆเราบอกว่าเอ๊จะให้เสรีพิสุทธิ์จะให้ พิธาจะให้ประยุทธ์จะให้คนนี้อ่า
มันพูดไม่ได้หรอกมันขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชน

ไม่ใช่พี่น้องประชาชนจะเลือกตั้งต้องเข้าใจซะก่อน
พี่น้องประชาชนอยากให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย
ถ้าอยากให้เสรีพิสุทธิ์เป็นต้องเลือกผู้สมัครทั้งคนทั้งพรรค
เลือกผู้สมัครพรรคเสรีรวมไทยให้เยอะ
เลือกพรรคเสรีรวมไทยให้เยอะเนี่ยมันก็เป็นได้
แต่ถ้าประชาชนบอกไม่ต้องการผมอยู่ในใจนะไม่ต้องการผม

ถ้าพรรคเสรีรวมไทย จะเป็นรัฐบาลเนี่ย จับกับใครได้บ้าง

ไม่มีปัญหาเหมือนฮะมันเหมือนพักพี่พักน้อง

ถ้าในรัฐบาลนั้นถ้ามีก้าวไกลอยู่ด้วยได้ไหม

ก็ไม่มีปัญหานะครับ

ผมจะมีข้อแม้อันเดียวก็คือ

เพราะคุณประยุทธ์เป็นหัวหน้าเผด็จการนะครับ
ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์อะไรมันก็เพียงแต่ว่า
อยู่กับใครก็ได้ใครจะมาชวนก็ได้

คือพลังประชารัฐอย่างนี้ว่าก็ได้นะฮะ
เพียงแต่ว่าผมพูดในความเป็นจริงก่อน

ในความจริงในขณะนี้เวลานี้ผมเชื่อว่า
สมมุติเพื่อไทยเขาไม่เอา พลังประชารัฐ นะครับ
ก็เอาก้าวไกลเสรีรวมไทย
จะเอา ภูมิใจไทยหรือประชาธิปัตย์หรือไม่ผมไม่รู้นะ

ถ้าเผื่อเขาไม่เอาพลังประชารัฐผมก็อยู่กับเพื่อไทยอยู่แล้วถูกไหม นะก็ อืม
ผมก็ไม่ได้ไปเอาคุณประวิตรใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อไทยเขาบอกว่าเขาจับขั้วกับคุณประวิตร อืม
พลังประชารัฐแล้วผมบอก อ่างั้นผมไม่เอาหรอกแล้วผมก็ต้องมาอยู่กับประยุทธ์ดิ
เป็นฝ่ายค้านด้วยกัน เออมันอยู่กันได้เหรออย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะ
ผมว่าก็อยู่ต้องอยู่ฝ่ายนี้ก่อนถูก ไหม คือคือแสดงว่าถ้าในส่วนของพลังประชารัฐ
และบิ๊กป้อม พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เสรีรวมไทย ไม่มีปัญหา ครับ ครับ
ไม่มีปัญหาเพราะว่า เพราะว่าคุณประวิตรเนี่ยนะ ร่วมงานกันได้อยู่ร่วมกันได้
เป็นรุ่นพี่ผม ถูกไหม อ่าแต่ว่า จำไปจำดูในวันที่ยึดอำนาจยี่สิบสอง อืม
พฤษภาห้าเจ็ดอะ ใครยึดอำนาจ คุณประวิตรคุณอนุพงศ์นะ ครับ
คุณเกษียณไปนานแล้ว คุณไม่มีกำลังพล คุณไม่มีอาวุธที่จะมายึดอำนาจหรอก
คนยึดอำนาจคือคุณประยุทธ์ใช่ไหมนะคุณประยุทธ์ยึดอำนาจเสร็จ
ถึงไปเชิญคุณประวิตรนะคุณอนุพงศ์มาร่วมด้วย ให้พี่มาช่วยผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
พี่ก็ยอมเสียสละมาช่วยเอาเป็นรองก็เป็นรองนะอะไรต่างๆเองนะ
เด็กกว่าจะเป็นนายกก็เป็นไปเพราะพี่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ
เหมือนพี่สนที่ยิ้มราชเมื่อปีสี่เก้าก็ไปเชิญท่านสุริยุทธ์จุลานนท์มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ถูกไหมแต่นี่ต่างกันที่คุณ คุณประยุทธ์ยึดอำนาจเอง
ไม่ให้ใครเป็นกูเป็นเองใช่ไหมฮะในลักษณะนี้นะครับ
แล้วลองไปดูตอนแถลงยึดอำนาจเสร็จแถลงถูกไหมครับ อ่า
อันนี้ประยุทธ์นั่งนี่ อันนี้ ประหลัดกระทรวง ผู้จัดการฐานอ่า
ผู้จัดการสูงสุดรู้ไหมผู้จัดการตำรวจรู้ไหมไม่รู้
เพียงแต่ว่าพวกนี้มันเป็นหน่วยกำลัง
ฉะนั้นก็คือมองว่าบิ๊กป้อมไม่ได้เกี่ยวตรงนั้น

ก็ไม่ดูเหรอฮะในในสภาอย่างภาพ

ไม่อายฟ้าอายดินเลยนะครับ

เสรีรวมไทยกับรวมไทยสร้างชาติ

ครับ กับพักอื่นไม่มีปัญหาเลยครับ
แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าจะเป็นแกนแกน

มีอะไรฝากถึงประชาชนหน่อยไหมฮะในการเลือกตั้งครั้งนี้

เข้าใจพรรคเสรีรวมไทย

เพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง

พิสูจน์ได้จาก การเลือกตั้ง
ครั้งที่แล้วนะฮะถึงแม้เราจะได้

ตั้งนายก มีคนมาเสนอให้

คุมตำรวจให้มาอีกสามร้อยล้าน

เราก็ยืนในความถูกต้อง

ปีเนี่ยนะก็เป็นที่พิสูจน์

และประโยคสุดท้ายที่บอกพี่น้องประชาชน
นะครับ ว่าผมเนี่ยเจ็ดสิบสี่

ถูกไหมฮะจะตายวันไหนก็ไม่รู้
โอ้โหนะเพราะฉะนั้น

ทำให้พี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดให้ได้

กับพรรคเสรีรวมไทยทั้งหมดนะ
ทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะ

ครอบครัวเลย เดี๋ยวโอกาสหน้าผมเชิญมาคุยใหม่
นี่เพิ่งได้ยินนะเนี่ยแม่เขาเคยให้ถึงสามร้อยล้านยังไม่เอาเลย

ตายแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเชิญมานะฮะ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณครับท่านครับ ครับ สวัสดีครับ
หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี